พบกับศึกชิงเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม
ลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนจากประเทศสปปลาว
ปะทะเก้าแต้มอบตนาป่า
และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมันลุ้นกันได้ยาวๆ
กับมวยไทย ห้า ยก พบกับมวยคู่เอก
เริงชัยพอทองบุราณปะทะเพชรเอกปอฉลาด

วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป